เปิดเผยออกมาแล้วนะคะว่าณเดชน์เมื่อวัยหกขวบ
กับปัจจุบันนี้ต่างกันแบบไหนต่างกันหรือไม่นะคะ
แม่แก้วมาเปิดเผยภาพเลยขอภาพเลยนะคะ
ณเดชนคุกิมิยะในวัยหกขวบกับยี่สิบสามนะคะ
ต่างวัยกันขนาดหนักปรากฏว่าความหล่อเหมือนเดิม
ตั้งแต่เด็กจนโตหน้าเหมือนเดิมเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยยาวด้วยหน้ายาวตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ
พระเอกหนุ่มสุดหล่อเนี่ยนะฮะมีแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมือง
คนนี้นะคะล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ
แม่แก้วเขาได้โพสต์ภาพสองภาพชัดเลยเปรียบเทียบตั้งแต่ตอนอายุหกขวบ
หน้าเหมือนเดิมอารมณ์เดียวกันด้วยนะฮะ
ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยนะคะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าแน่นอนนะคะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นสามีอีกใช่ไหมอนันดานะคะหน้าหวานละมุนละมัยสมัยวัยรุ่นนะคะ
กับปัจจุบันนี้เขาเป็นนายแบบด้วย
แล้วก็เคยลงหนังสือแบบว่าเปรี้ยวของวัยรุ่นนั่นก็คือ

ตอนนี้ที่ถ่ายนี่อายุแบบสิบกว่าอายุสิบหก

เอาเดี๋ยว อะไร

โอ้โหนี่หนุ่มมาสแมน
นี่ โอ้โห

ไม่ผมเซฟแบตไว้เล่นโปเกมอน

เลื่อนอันบนสุดอ่าดูใหม่ดูใหม่อีกทีค่ะ

อนันดาที่เราภูมิใจเสนอขอให้หลบไปก่อนนะคะ กรรชัยกำเนิดพลอย
นี่จิกมากเลย ไม่เดี๋ยวก่อนผมรู้เลยว่านี่มันเตรียมไว้เล่น